เอาคนคนนี้ไปตัดไปตัดมาร้านไหน

เอาดูดูสองคนดูทรงผม
อะไรอะไรคือแรงคือแรงบันดาลใจในการตัดผม

ผมผมมันชอบบังบังหน้าบังตาเวลาเขียนหนังสือก็เลย

แล้วก็ตัดก็ไม่เสมอด้วย

นะ ตัดเองเหมือนกัน คือ ตอนเช้าเนี่ยนะครับพอดีเห็นคุณ
แรกก่อนนะครับก็คือชื่อน้องนาโนนะครับมาโรงเรียน ได้ตัก
ผมมาทีนี้แต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยก็คือ ไม่มีสอน
น้องทีนี้ไปมีสอนช่วงตอนบ่าย แต่ว่าพอไปเจอช่วง
ตอนบ่ายเนี่ยปรากฏว่าจากที่มีแค่คนเดียวนะครับที่ตัด
หน้าม้าของตัวเองมาเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ามีอีก
คนหนึ่งนะครับ ก็เลยเรียกมาสอบถามมาสัมภาษณ์ดูว่า เอ้า
อยู่ดีๆทำไมถึง ไปตัดมาอะไรประมาณนี้ครับ
นี้ก็เลยพอสอบถามไปสอบถามมาก็เลยได้คำตอบอย่าง
อย่างในคลิปอะครับ ได้ว่ายังไงบ้างทีนี้น้องก็บอกว่า
แม่ก็ไม่ว่าอะไรก็คือพอแม่เห็นก็ที่บ้านก็หัวเราะ
อะไรประมาณนี้ครับก็คือไม่ได้ดุไม่ได้ว่าไม่ได้
ว่าน้องส่วนส่วนจุกนะครับมันเป็นจุกก็มันก็ดูดู
ไม่ค่อยออกครับผม ตอนแรกใช่ไหมครับก็เหมือนกับรู้สึก
เอะใจแปลกใจว่าทำไมทำไมถึงตัดตอนที่ยังไม่ได้สร้าง
เหตุผลใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอน้องอธิบายว่าคนใน
ธิบายบอกว่าคือเวลาเขาเขียนหนังสือเนี่ยคือผม
มันมาบังหน้าบังตาทีนี้พอบังหน้าบังตาทีนี้
กลายเป็นว่า คือเขาบอกเขาเขียนหนังสือไม่ถนัดพอ
ก้มเขียนทีนึง ผมมาบดบังทีนี้เขาก็เลย คือ
ที่จริงมันมีวิธีอีกมากมายอาจจะติดกิ๊บพวกพวกนี้
ครับแต่ทีนี้ เขาเลือกวิธีนี้ในการแก้ในการแก้ไข
ปัญหาของเขาเองก็เป็นเป็นความน่ารักของเขาแต่พอมา
ถ้าจากอีกคนหนึ่งเหตุผลของคนที่สองเนี่ยยิ่งทำให้
เห็นถึงความน่ารักของเด็กๆที่ว่าเขาอยู่กันเป็น
โรงเรียนเล็กที่มีสมาชิกในในห้องแค่หกคน
แบบนี้ครับ แล้วก็ยิ่งยิ่งทำให้เราเหมือนกับประทับใจใน
ของเขาในความรักที่ว่า ไม่มีอะไรมา เอ่อไม่ได้มีค่าจ้างไม่ได้มีอะไร
ก็คือเป็นความรักบริสุทธิ์ของของเด็กๆนะครับ นะครับ
เขาเพิ่งย้ายมาเรียนที่โรงเรียน ใน ปีนี้ครับเพิ่งเพิ่งย้ายเข้ามา
แต่ว่าอีกคนเนี่ยคือเขาอยู่กันโดยที่ว่าเขา มีเพื่อนผู้หญิงอีกแค่คนเดียวอะครับ
แต่ทีนี้พอมีเพื่อนใหม่เข้ามาทีนี้ยิ่งทำให้เขาเนี่ย
เหมือนกับมีเพื่อนเล่นเยอะขึ้นแล้วก็เลยทำให้เขาทำอะไรทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย
เขาก็จะทำกัน อ่า สามคนหรือว่าหกคนรวมทั้งเพื่อนผู้ชาย ไม่ตรง ทันทีอะ มัน
คือเขาก็จะสนิท เหมือน กับเทพจะเขาจะไม่ได้แยกเลยว่า เจ้า สาว
ว่าคนนี้เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับเขาเขาก็จะทำกิจกรรมร่วมกันทั้งหกคนครับ
น้องเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับน้องก็บอกว่า
คือเขาเขาดีใจที่ว่าไม่มีไม่มีใคร บูลลี่เขาไม่มีไม่มีกระแสที่เป็นกระแสดราม่าอะไรเลย
คือน้องยิ่งน้องดีใจน้องชอบที่ว่าเหมือนกับมีคนบอกว่าเออ
เป็นเพื่อนแท้กันอะไรให้หนูเออรักกันแบบนี้นานๆถ้าวันไหนหนูทะเลาะกันให้หนูเออกลับมาดูคลิปนี้นะ
คือเขาเขาภูมิใจในในตัวของเขามากคือลบลบคำที่ว่าเหมือนกับเป็นผมบ้าเตืออะไรออกไปเลยครับ
คือเขาภูมิใจในในในตัวเขาอะครับ

คนเดียว อ๋อ รักเพื่อน